แฟนเขาทะเลาะกันคือผู้ชายตามไปง้อแฟนเก่าผู้หญิง
ขับรถตามไปนะ ใช่ง้อกันอีท่าไหนไม่รู้
กลายเป็นว่ารถของผู้ชายไปชนท้ายรถผู้หญิงแล้วก็พลิกคว่ำ
ใช่ฮะ แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นเพราะว่ารถของหนุ่มสาวเนี่ย
มันไปโดนรถของคุณลุงเป็นรถพลิกอัพ
แล้วคุณลุงเขาบอกว่าไม่รู้ว่ารถคันนี้เป็นอะไร
โดนชนทีไรนะหวยมันออกเลขนี้ทุกทีเลย
เอาเป็นว่าเรื่องนี้แยกเล่าดีกว่า มีสองมีสองประเด็น
เดี๋ยวให้ดูประเด็นแรกก่อนกรณีที่ผู้ชายเขาตามไปง้อแฟนเก่า

อันนี้คือหลังจากรถชนกันแล้วนะ โอ้โหดูรถสิ
ชนกันเรียบร้อยแล้ว แล้วที่เห็นผู้หญิงเนี่ยเข้ามาต่อยผู้ชาย ใช่
เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยโมโห ตามเขามาทำไมบอกแบบนี้ โมโหสิคะ
แล้วมาง้อกันอีท่าไหนคนอื่นเขาง้อด้วยดอกไม้
ง้อด้วยของด้วยตุ๊กตาแต่เนี่ยทำไมเอารถมาชนแบบนี้ค่ะ
ต้องบอกก่อนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนวันที่สิบกันยา
คือชายหนุ่มเนี่ยเขาตามมาง้อแฟนเก่า
แต่มันเกิดการชนท้ายจนรถผู้หญิงนะคุณ
รถผู้หญิงเพิ่งออกรถมาได้เดือนนึงเองค่ะ
ก็พลิกคว่ำแล้วผู้ชายก็อ้างว่าอ้าวก็เธอเบรกรถกระทันหัน
ผมก็เลยชน ผมแค่ขับรถตามมาเท่านั้นเองนะครับ
และตัวผู้ชายนอกจากอ้างแบบนี้แล้วนะครับ
แล้วบอกว่าจากนี้ไปหากจบเรื่องจบเรื่องทางคดีรถชนแล้ว
เลิกลากันไปขอให้จบด้วยดี

ชื่อนายอเนกเป็นแฟนเก่าของน้องผู้หญิงคนนี้
เรื่องนี้ถูกโพสต์ในโซเชียลนะอธิบายแบบนี้
คนชนเป็นแฟนเก่าของน้องเขาเลิกกันมาเดือนกว่าแล้ว
ตามมาง้อง้อแต่เป็นง้อแบบขู่
ขู่ทำร้ายขู่ฆ่าน้องไปมีแฟนใหม่
ก็จะตามไปฆ่าบอกแบบนี้เลยนะครับ
เพื่อนของผู้หญิงที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุฝ่ายชายมาคุกคามที่ร้าน
ตามมาง้อไม่ได้ก็ขู่จะทำร้าย
พอเลิกงานฝ่ายหญิงก็รีบขับรถออกมาจากร้าน
ทีนี้ผู้ชายก็มาทุบกระจกรถของเขา

แล้วที่สำคัญรถน้องเพิ่งจะออกครบเดือนคือสิบกันยายนคุณ
พอน้องถูกชนรถคว่ำแบบนี้ขาอ่อนเลยฮะ
โมโหปรี๊ดแตกก็เลยเข้าไปชกแฟนนุ่มทันที

จากนี้ทางใครทางมันอย่ามายุ่งเกี่ยวกันอีก

แต่ผู้หญิงบอกไงบอกว่าไม่เอาเรื่องฝ่ายผู้ชายนะ

ส่วนความรักยังไงฉันก็เลิกราต่อกัน
ไม่กลับไปคืนดีกับเธอแล้วแน่นอน
เอาใครจะมาคืนดีทำกันขนาดนี้
แต่เรื่องมันไม่จบแค่นี้อันนี้เรื่องแรกนะคุณ

แต่ปรากฏว่าทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุ
จากรถของสองหนุ่มสาวที่เขาได้รับความเสียหาย

อีกคันนึงเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์กับหนุ่มสาวเลยนะ

แต่รถคุณลุงจะสัมพันธ์กับเราเพราะเราอยากรู้เลขทะเบียน
นี่ดิฉันก้มแบบก้มเพื่อจะดูเลขทะเบียนเต็มที่นะคุณผู้ชม
ถึงแม้ว่าท้ายมันจะยู่ขนาดนี้ค่ะ
เป็นรถของเรียกคุณลุงไม่ได้แล้วเป็นคุณตา

คุณตาประจันทาให้งามอายุเจ็ดสิบห้าปี
ท้ายรถของกระบะของคุณตาเนี่ยมันยู่มันยุบเข้าไปแบบนี้

รถตาจอดอยู่หน้าร้านสังคมการไฟฟ้า
จอดมาเป็นสิบปีไอ้หนูเอ้ยเชื่อไหม

แต่ปีนี้รถตาโดนไปแล้วสามรอบ

ล่าสุดก็มาโดนรถของพ่อหนุ่มกับผู้หญิง

ท้ายรถตามันยุบแบบนี้

ที่คนชนเนี่ยรับปากกับตาว่าเดี๋ยวจะซ่อมให้

คือรถตาเก่าแล้วมันไม่ได้มีประกันอะไร
แต่พอรู้ว่าเขาจะซ่อมให้ก็สบายใจขึ้น
แต่อีกหนึ่งประโยคที่นักข่าวของเราบอกว่า
คุณตาพูดอีกทีสิคะ
มันเป็นไฮไลท์เพราะว่าตาบอกว่า
แม่ไอ้หนูนักข่าวเอ้ย มันแปลกนะรถตาเนี่ย
เวลาที่รถตาโดนชนเมื่อไหร่เนี่ยนะ
สลากินแบ่งรัฐบาลมันจะออกเลขทะเบียนรถตาทุกทีเลย

เออถามตาตาตาซื้อลอตเตอรี่ไหมอะ
ตาบอกว่าโอ้ตาไม่ได้ชอบซื้อลอตเตอรี่หรอก

ชาวบ้านเขาจะเอาทะเบียนรถตาไปซื้อสลาก

คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่ามันคือเลขอะไร
บางคนบอกว่าตัวหน้ามันมองไม่ค่อยเห็น
เลขมันมีสามตัวใช่ไหม

ดิฉันก็ย่อแล้วไปดูก้มแล้วไปดู
สรุปทะเบียนนี้บใบไม้นหนู

ว่ารถตาออกรางวัลสลากินแบ่งทุกทีที่โดนชน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันจันนี้รอดูนะคะ
เหตุการณ์นี้นะรถของคุณตานะ
ขโมยซีนเหตุการณ์แรกเลยนะฮะ